ดาห์ที่ผ่านมาน่าจะมีหลายพื้นที่หลายจังหวัดเจอกับ
โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ร่วมกับห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกจัดโครง
ล้างแอร์ช่วยเหลือประชาชน
คุณจ่ายเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นและกำหนดไว้จำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์ครับ
คนที่จะเข้าโครงการได้เนี่ยต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือน
โดยจำกัดครัวเรือนละหนึ่งสิทธิ์ล้างแอร์หนึ่งเครื่อง
สามารถจะถือบัตรประชาชนและบินค่าไฟฟ้าย้อนหลังสองเดือนไปได้เลยคุณผู้ชม
ไปที่จุดขายของในห้างที่เข้าร่วมโครงการครับ
ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าวันนี้นะครับ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ
มาถึงเรื่องพายุฤดูร้อนครับยังมีผลกระทบกับไทยอยู่อีก
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณไทยตอนบน
จะยังมีผลกระทบต่อเนื่องถึงวันนี้นี่แหละฮะหนึ่งพฤษภาคม
โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางแห่ง
รวมถึงจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ มีจังหวัดที่เสี่ยงเกิดพายุถึง ยี่สิบห้า จังหวัดครับ
ภาคไหนบ้างล่ะเหนือโดนกลางโดนและภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็โดนครับ
กรุงเทพและปริมณฑลก็ไม่รอดนะโดยจะมีพายุฝนฟ้าขนองถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งครับ ถ้าเช้าวันนี้ต้องออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มไปด้วยนะครับ
และเตือนเลยสำหรับใครที่จะยื่นเข้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ต้องรีบยื่นอุทธรณ์นะครับ
วันนี้เนี่ยวันสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้รายงานว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ยืนยันตัวตนผ่านแล้วเนี่ย สิบสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นคน แต่ยังมีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติอีกกว่าหนึ่งล้านสองแสนคน
ท่านมีเวลายื่นอุทธรณ์ได้ภายในวันนี้โดยสามารถจะยื่นอุทธรณ์ผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มครับ
หรือไปที่ธนาคารออมสินก็ได้ ธนาคารกรุงไทยก็ได้ธกสก็ได้ หรือสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอ
สำนักงานเขตหรือศาลาว่าการพัทยาที่บอกมาได้หมดเลยครับ